แต่ว่าวิธีปฏิบัติที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็นข่าวเนี่ย
ฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่วิธีปฏิบัติที่ควรจะใช้เป็นทางการนะคะ
ว่าจะเป็นเรื่องของดูการ์ตูนกินไอศครีมอะไรก็แล้วแต่
สิ่งที่ควรจะเป็นชิ้นเป็นอันโดยตัวระบบมันเองเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว
เริ่มจากคุณพ่อก่อนคุณพ่อพูดแทนคนอื่นได้ด้วยนะ
สิ่งที่อยากได้จากโรงเรียนก็คือ
ในการการรักษาเยียวยา ทั้งเด็ก ทั้งผู้ครองครับ
คือให้เด็กเจอคนที่แบบเข้าใจเขาหน่อย
จนกว่าจนกว่า อาการเด็กจะหาย

พ่อแม่เลี้ยงมาเนอะพอลูกพฤติกรรมเปลี่ยนมัน
ใจมันสั่นกันนะคะคุณพ่อค่ะ
ที่ผมเคยเสนอไปนะครับผมเสนอให้ติดกล้องวงจรปิด
ไม่ใช่ว่าไปขอดูนะครับผมสามารถดูผ่านมือถือได้ว่าลูกตอนนี้ทำอะไรอยู่
เขาสอนลูกเรายังไงมีพฤติกรรมการสอนลูกยังไง
ขอติดที่ห้องห้องเรียน
แล้วก็ ห้องนอน

เพราะมันมีเคสนะครับที่เอาเด็กไปขังในห้องน้ำนะครับ
แล้วก็ในในจุดที่ลูกเราทำกิจกรรม
อย่างเช่นว่าถ้าปีเทอมหน้าถ้าปีหน้าเอาของปีหน้าด้วยแล้วกันนะครับ
มันจะมีการมีสระว่ายน้ำอันนี้เราต้องเห็นด้วย

ก็คืออันที่สองนะครับคือผมจะได้นักจิตวิทยาเด็ก
มาดูแลเด็กที่โรงเรียนในห้องเรียนของลูกผมเลยนะครับ
ก็คือจนมาเยียวยาจนกว่าที่ลูกผมจะหาย
แล้วก็ลูกของหลายคนหายหวาดระแวงวิตกกังวลความกลัว

ต้องให้มาบำบัดเลยไม่ใช่ว่าเราต้องพาลูกเราไปหาเขา
เขาต้องมาอยู่กับลูกเราทุกวันเพราะว่าตอนนี้ครับเด็กคือหลายคนคือกลัว
กลัวทุกอย่างกลัวสิ่งทุกอย่างนะครับ
แอนตี้การเรียนคือตอนนี้อย่างของผมในประสบการณ์ตรงนะครับ
เด็กครูภาษาอังกฤษดุผมก็จะไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ

ครับครูครูสอนเลขใจดีผมก็จะเรียนชอบเรียนเลข
ผมก็เลยจะได้ไม่ได้ภาษาอังกฤษแต่เก่งคณิตศาสตร์
แต่เคสนี้ไม่ใช่ครับกลายเป็นว่าทุกวิชาเขากลัวหมด
เพราะเขาโดนกระทำทุกวิชา กลายเป็นว่าเขาจะไม่ชอบการเรียนหนังสือไปเลย
มันจะทำให้เด็กกลุ่มนี้ครับแอนตี้การเรียนและอนาคตเขาจะอยู่ตรงไหนครับ
โอ้แต่อันนี้เดี๋ยวถ้าไปเสนอพรุ่งนี้ฉันคิดว่าจะได้น่าจะได้ฟังนะคะว่าเขาตอบรับได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าอันนี้มันเกิดคือสิ่งที่คุณพ่อขอได้อาจจะบอกเรียกว่ามาก
แต่อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เด็กโดนกระทำแบบไหนมา
ใช่ครับอันนี้คือเราเห็นแค่หกวันนะครับแต่ก่อนนั้นอีกครับ
และที่สำคัญลูกผมนี่นั่งข้างเขาทุกวัน เนี่ยเต็มเต็มเลยครับแต่เรามองไม่เห็น
ค่ะ เข้าใจค่ะพูดย้อนมัน
ได้ท่านละกระชับแต่อยากให้คุณแม่ทั้งสองท่านได้พูดคุณแม่ต้องการอะไรคะ
คือเราอยากจะมีชาร์จที่หน้าห้องเลยว่ามีครูท่านไหนสอนลูกเราบ้าง
ทุกวันนี้เราไม่รู้เลยไม่รู้จักชื่อ อาจารย์ทั้งสี่ท่านเนี่ยเรารู้แค่ชื่อเล่น
ชื่อจุ๋มชื่อนู่นชื่อนี่ชื่อนั่น ไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริง
แล้วเราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าเขามีใบประกอบวิชาชีพไหม
พอชื่ออะไร ใครชื่ออะไรไม่รู้
คือต้องการให้รู้ตัวตนคือถ้าเกิดอะไรขึ้นตามตัวเจอ
ใช่อันนี้ ไม่ได้รอให้มาเจอเองให้พ่อแม่ตามตัวได้ด้วย

ของคุณแม่เนี่ยขอเรื่องของครูต่างชาติด้วยนะคะ
การที่โรงเรียนคัดครูต่างชาติมาสอนเนี่ยขอให้มีมาตรฐานหน่อย
ไม่ใช่เอานักท่องเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวมาสอนอย่างนี้
มันมันไม่ถูกต้องแล้วก็อย่างที่คุณพ่อพูดไป
กล้องวงจรปิดขอให้มีทุกห้องและสามารถดูได้เรียลไทม์
ไม่ใช่ว่ามีเคสทีก็มาขอดูกันทีมีเคสทีมาขอดูกันทีอย่างนี้

คุณผู้ชมคะเรื่องของการขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง
มันเป็นประเด็นนะคะเพราะว่าคือทางผู้ปกครองก็กลัวว่าจะถูกลบหรือเปล่า
โดยเฉพาะยิ่งย้อนหลังไปได้ไม่เยอะเนี่ยนะคะเอ๊ะแล้วถ้า
สมมุตินะคะเรียนคิดแทนผู้แทนก็คือว่า
ถ้ามันเกิดมีการตัดต่อนะคะหรือว่าลบทิ้ง

อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกร้องว่า

ทำไมถึงไม่ขอดูแบบเป็นเทปแล้วเอามาให้
พรุ่งนี้จะเป็นวันที่บอกได้นะคะวิธีปฏิบัติ

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีคืบหน้าไม่แน่เราอาจจะได้คุยกันอีกนะคะ
ยังไง ขอให้น้องดีขึ้นเร็ว
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ